คุณผู้ชมคะดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้นี่แหม
เห็นด้านหลังแล้วทำไมจิตใจก็ทำด้วยอะไรอะ ครับ
เห็นไหมคุณตาน่ะอายุเจ็ดสิบสอง
ดูสิตาของคุณตาเกือบปิดเลยอะนี่เป็นคุณตาขายลอตเตอรี่นะ
มอเตอร์ไซค์ที่เขามากันสองคนเนี่ยจู่คนขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาเลย
แล้วต่อยแล้วเตะแล้วชกแล้วกระทืบคุณตา
เอาตังค์ของคุณตาไปเอาลอตเตอรี่ไปทั้งแผงเลย
มีอยู่ห้าร้อยกว่าใบ ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ ครับ
โอ้โหนี่ทำกับคุณตาอย่างนี้ได้ยังไงคุณ
ใช่ค่ะแล้วคุณตาก็ร้องแบบร้องเสียงหลงเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคือคุณตาเจ็บมาเจ็ดสิบสองแล้วว่าโดนขนาดนี้
คนก่อเหตุยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะ
ใช่ค่ะแล้วคุณเห็นไหมคืออยู่ดีเขาวิ่งมาเลยนะ
มอเตอร์ไซค์จอดอยู่อีกฝั่งนึงนะ
แล้วเนี่ยดูทำคุณตาหลังจากนั้นก็เอากระเป๋าตังค์ไป

เหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะมีผู้ใช้ เฟซบุ๊กเขาโพสต์

แล้วก็ภาพคุณตาที่โดนทำร้ายเนี่ยลงโซเชียลแล้วก็บอกว่า
เนี่ยแจ้งข่าวคนขายลอตเตอรี่โดนปล้นแถวเขาสูง
โดนตีที่หน้าใครเจอเบาะแสเนี่ยแจ้งหน่อย

นี่ลอตเตอรี่ยังเต็มแผงอยู่เลยมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

คุณตามานพพันนามอายุเจ็ดสิบสองปี
คุณตาน่ะเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะ
ตาน่ะขี่มอเตอร์ไซค์จะไปขายลอตเตอรี่ที่หมู่บ้านเขาสูง
แล้วตอนที่แวะซื้อเครื่องดื่มเนี่ยนะเจอผู้ชายสองคนนี้

ตาก็ยังคิดอยู่เลยว่าเขาจะมาช่วยซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหม
ครับแล้วผู้ชายสองคนนี้เขาก็ซื้อเหล้านั่งกินอยู่ที่ร้านค้า
แล้วยังชวนตากินเหล้าด้วยเลยแต่ตาบอกว่าไม่เอาอะพ่อนุ่ม
แล้วตาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจะไปขายลอตเตอรี่
ปรากฏว่าผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
ตะโกนบอกจอดจะซื้อลอตเตอรี่
แต่ปรากฏว่าผู้ชายเสื้อขาวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
พุ่งมาที่คุณตาแล้วมันมีประโยคที่พูดด้วยนะ
บอกว่ามึงโกงเงินแม่กูพูดแบบนี้ค่ะ
คือตอนนั้นคุณตาก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่จำผิดคนแล้ว
ใช่คือผู้ชายเสื้อขาวตะโกนประโยคเดียวเลย

ใช่ หาว่าคุณตามึงโกงเงินแม่กู

เออนี่คือจะทำให้คนแถวนั้นรู้เหรอ
ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการที่จะทำร้ายคุณตา

เพราะว่าเงินสดเจ็ดพันกว่าบาทของคุณตา

ตอนเขาเข้ามานี่เขาพูดกับลุงว่ายังไง

พอเขาจอดมันก็ถามเลย
มึงโกงเงินแม่กูมาพ่อกูมา

เข้าใจผิดลุงผิดหรือไม่อยู่แต่จะจะปรับ
ปรับความเข้าใจกันมันก็ตีเลยทีนี้ อืมใช้อะไรตีอะ กำปั้นนี่แหละ
ชกหน้าเลย สตังค์มีประมาณเท่าไหร่ฮะ มีตัง หน้าแตกหมด ประมาณเจ็ดพันกว่าบาทนี่แหละ

ตเตอรี่ทั้งหมดกี่ใบ ห้าหมื่น
ลอตเตอรี่ ห้าร้อยใบห้าร้อยใบห้าหมื่นบาท
โอ้โหโดนขโมยไปหมดเลยทั้งแผงเลยนะฮะ

คุณตอนที่เกิดเหตุใหม่นะ

หน้าตาเนี่ยบวมปูดเลย
ตาเขียวทั้งสองข้างเลยคุณผู้ชม

ก็อย่างที่บอกไงโดนเตะโดนกระทืบโดนต่อยน่วมไปเลยนะคะ

ผู้กำกับที่สพวิเชียนบุรีบอกว่าตอนนี้นะ
จับตัวคนร้ายได้ละคนหนึ่ง
คนคนนั้นเนี่ยคือคนที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่คนที่มาต่อยมาเตะคุณตานะ
นี่ผู้ชายคนนี้ค่ะคือนายจรูนอายุห้าสิบสี่ปี
เขาบอกว่าคนที่ลงไปต่อยไปเตะคุณตาเนี่ย

คือผมซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของภัยศาลมา
ผมก็ไม่รู้ว่าภัยศาลจะทำแบบนั้น
แล้วก็เลยถามไงถามนายจรูน
แล้วได้ช่วยได้ช่วยอะไรหรือเปล่าหรือว่าช่วยรุมคุณตาไหม
ตัวของนายจรูนบอกว่าผมเปล่าเลย
ผมมองภัยศาลต่อยคุณตาอยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์อีกฝั่งหนึ่ง
ผมได้แต่นั่งมองตาปริบเหมือนกัน
ใช่แล้วทีนี้ตำรวจก็เลยถามไง
เอาแล้วตังค์อะตังค์กับแผงลอตเตอรี่น่ะอยู่ไหน
จรูนเขาบอกว่าภัยศาลเอาไปแล้ว
แล้วจรูนบอกด้วยนะว่าภัยศาลเพิ่งจะพ้นโทษคดีปล้นฆ่ามาไม่ถึงเดือน
คุณผู้ชม พอกินเหล้า ยังไม่หมดครึ่งแล้วครับ
เขาก็ขี่รถออกมาคนลุงขายลอตเตอรี่ แล้วก็เขาก็เลยขี่

กับเขาไป แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะไปทำแบบนั้น แล้วพอเห็นเขาทำนี่เราได้ต่อว่าเขาไหม ไม่ได้ต่อครับผมก็นั่ง
อยู่ถอนอยู่ท้ายรถแต่ชาวบ้านออกไปดูอยู่ครับ แผงลอตเตอรี่แล้วก็กระเป๋าเงินนะคะอยู่ที่ไหน อยู่อยู่เขา
หมดเลยครับ ของเขาไปหมดเลย ครับส่วนแบ่งผมก็ไม่ได้อะไรสักอย่างผมได้กินแต่เหล้ากับเบียร์กับเขา ก็ก็เรายืนยันว่าเราไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมคะ ครับผม
โอ้เนี่ยจับจรูนได้จรูนไม่ได้ไม่ได้ลงไปรุมต่อยคุณตา
แต่ว่าที่ต้องจับตัวให้ได้เลยคือภัยศาลที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เสื้อขาว
ที่ไปรุมไปกระทืบไปเตะไปต่อยคุณตานะคะ
ขอให้จับตัวได้เร็วนะ จริงแล้วยังขโมยของอีกเนอะ
จากทำร้ายร่างกายแล้วนะฮะคุณผู้ชมมี